มาเบรกนี้ค่ะบอกเลยว่าถือว่าลบคำสบประมาทอย่างแรงเลยนะคะ
สำหรับหนังเรื่องพี่นาคนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ฉลองร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับพี่ชินชินวุฒิที่ไปเป็นพระเอก
แต่ว่าเป็นพระเอกทั้งทีก็เป็นผีเละทั้งหน้าเลยทีเดียวนะคะ
นี่แหละค่ะกวาดรายได้ทะลุร้อยล้านไปเรียบร้อย

และเห็นว่าเร็วนี้ตอนนี้ขาขึ้นมากนะชิน

โปรเจกต์เพลงเต้นคู่กับฮันอิสริยะเนี่ย
ที่ว่าชอบยืมเพลงออกมาคืนนี้

คืนนี้ได้กี่ครั้งเนี่ยของชินไปร้องบ่อยนะคุณ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคลอดออกมามาปะกันเลยดีกว่า
จะได้รู้กันไปนะว่าใครแซ่บกว่าใคร
ไปฟังชินหน่อยจ้า อีกร้อยล้านที่ คิดไปหาบางคนก็บอกเอ้ยมันเป็นหนังตลกอะไรเงี้ยทำไมได้ร้อยล้านอะไรเงี้ย ครับ ผมว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นหนังที่ครบรสครับใช่
ครับก็ hit benchmark ร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าตกใจตกใจ happy ครับที่คนดูชอบ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวต้องรอฮั่นกลับมาจากการท่องเที่ยวก่อนนะครับ โปรเจกต์เห็นทำกับฮั่นแล้วลง โลก ได้ฟังกันตอนไหนคะ
กำลังจะส่งมิกซ์กับมาสเตอร์ครับ
ก็ผมจะดูแลฝ่ายฝั่งโปรดักชั่นของเพลง
รับรองว่าหนักกว่าอยากออกมาคือออกออกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
ปกติแล้วเนี่ยท่านก็จะเอาเพลงนี้ผมไปทำอาหารกินอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันว่าเออไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาทำด้วยกันเลยละกันเพลงนี้สนุกแน่นอนครับ ไม่ต้องคิดค่าลิขสิทธิ์กับเพื่อนนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาทำด้วยกันเลยดีกว่าเออ เดี๋ยวต้องรอดู
ใครเนี่ยจะเอวเด้งเอวพลิ้วกว่ากันโอ้โหดิฉันว่าต้องมีเอวหลุด จะได้เป็นการรวมตัวแฟนคลับสายแดน